คุณอัจฉริยะเรือนรัตนพงศ์บอกว่าปิดบัญชีค่ะ
คุณผู้ชมยังสามารถโอนเงินเข้าบัญชีน้อง
เพื่อสมทบทุนสมทบทุน

ทีนี้มาดูเรื่องของกรณีโรงพยาบาลพระรามสองกันหน่อยนะฮะ
เขาบอกว่ารักษาดีรักษาด้วยหัวใจห่วงใยสังคม
คุณอัจฉริยะมีการตั้งคำถามว่ามันใช่หรือเปล่า

มีการไปยื่นยื่นให้กรมสรรพากรตรวจสอบภาษีย้อนหลัง

คือรอบด้านเวอร์ไวน์มากเลย สามร้อยหกสิบ องศา
ทางใดเอาได้เอาหมดนะคุณอัจฉริยะล่าสุดเนี่ยนะคะ
ยื่นหนังสือต่อผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียน
ให้ไปตรวจสอบเรื่องของการก่อสร้างดัดแปลงอาคาร

เพราะว่าก่อนหน้านี้ปีห้าเจ็ดโรงพยาบาลพระรามสองก็เคยเกิดไฟไหม้นะคะ
ครั้งนั้นเนี่ยไม่มีไม่มีตัวอะไรนะตัวดับเพลิงอะค่ะสปริงเกอร์

นั่นสิคะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมวันนี้นะคะ
เดินทางไปยื่นหนังสือกับนายประเสริฐชวีอินเป็นผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียนค่ะ
บอกว่าให้ตรวจสอบใบอนุญาตก่อสร้างดัดแปลงอาคาร
ตรวจสอบตัวอาคารแล้วก็ใบอนุญาตเปิดใช้อาคาร

คุณอัจฉริยะมีการไปหาข้อมูลมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าย้อนกลับไปกว่า สี่ ปีที่แล้ว ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้า
โรงพยาบาลพระรามสองแห่งนี้ได้เกิดไฟไหม้
และครั้งนั้นไฟที่มันโหมไหม้มันไปครอบ
มันคลอบผู้ป่วยเสียชีวิตด้วย

ทราบว่าไม่มีการติดตั้งตัวของสปิงเกอร์
ส่วนนี้ย้อนให้ดูนะคะภาพ
วันที่เกิดเหตุที่มีการเจรจาตั้งโต๊ะเจรจา

ซ้ายมือเป็นทีมผู้บริหารขวามือคุณอัจฉริยะ
คุณอัจฉริยะเนี่ยเมื่อวานไลฟ์สดมีการพูดถึงคนแก่หัวงอก
ที่บอกว่าข้อมูลมันไม่ตรงกับน้อง

เดี๋ยวมีการตรวจสอบเรื่องของตัวอาคารด้วยนะคะ
วันนี้มีการไปยื่นให้ผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียน

อยากให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอาคารดังกล่าวว่า
ภายหลังเกิดเหตุได้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วหรือเปล่า

นอกจากนี้จากการตรวจสอบพบว่า
มีการต่อเติมอาคารผิดไปจากแบบที่ยื่นขอ

ทางสำนักงานเขตแล้วก็กรมโยธา
ต้องไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ

คุณอัจฉริยะบอกว่าเอาทุกทางนะคะ
คุณอัจฉริยะไปตรวจสอบข้อมูลน่าสนใจคุณผู้ชม
ฟังแล้วตกอกตกใจดิฉันอ่านข้อมูลแล้วก็ตกอกตกใจนะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าโรงพยาบาลอีกหนึ่งแห่ง
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสาขาของโรงพยาบาลพระรามสอง
เขาเปิดมาเพื่อรองรับบัตรสามสิบบาทบัตรทอง

ชื่อว่าโรงพยาบาลสหวิทยาการมะลิ
เป็นโรงพยาบาลลูกในเครือของโรงพยาบาลพระราม๒
ซึ่งหากใครใช้ประกันสังคมก็จะไปใช้บริการที่โรงพยาบาลแห่งนี้
รวมถึงใครใช้บัตรทองบัตรสามสิบบาท
ก็จะไปใช้บริการที่โรงพยาบาลแห่งนี้

โรงพยาบาลสหวิทยาการมะลิตั้งอยู่เขตบางบอนกรุงเทพมหานคร

เพราะคุณอัจฉริยะบอกว่าไปตรวจสอบข้อมูลเนี่ย
โรงพยาบาลแห่งนี้มีการทุจริตโดยการใช้หมอปลอม

จากนั้นเมื่อมีการรักษาก็เอาเงินไปเบิกกับหลวง
ก็คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช บัตรทองอะนะ
แล้วจะยื่นเรื่องนี้ให้กระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบด้วย

ก็ดีนะถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยถือว่าโรงพยาบาลนี้เน่ามากเลย
ปิดบัญชีคำนี้ ปิดบัญชีเลยนะคุณผู้ชม
ทีนี้ผู้อำนวยการเขตที่คุณอัจฉริยะไปยื่น
บอกว่าหลังจากที่รับเรื่องร้องเรียนเสร็จสิ้นในวันนี้นะคะ
ก็จะให้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตแล้วก็สำนักการโยธา
ไปตรวจสอบรายละเอียดเบื้องต้น
โดยจะทำเป็นหนังสือไปยื่นกับทางโรงพยาบาล
เพื่อขอตรวจสอบตามขั้นตอนของกฎหมายนะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลพระรามสองจะต้องนำหนังสือใบอนุญาตการก่อสร้าง
มาแสดงว่ามีการก่อสร้างอย่างถูกต้องตามแบบหรือไม่อย่างไร

อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยนะคะว่าไปขอใบอนุญาตมาหรือเปล่า
หากพบว่ามีการกระทำผิดแน่นอนนะคะว่าจะต้องมีคำสั่ง
ห้ามใช้อาคารแล้วก็ต้องมีการแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะคะ
เอาล่ะ อย่างที่คุณอัจฉริยะบอกไปว่าน่าจะปิดบัญชี
เพราะว่าหลายเรื่องเหลือเกินโรงพยาบาลพระราม๒
โรงพยาบาลเอกชนย่านพระราม๒

พอมาขุดเจอเรื่องแบบนี้ใครที่เคยใช้บริการก็ตกออกตกใจนะ
อย่างโรงพยาบาลลูกไปใช้หมอปลอม

ใครที่เคยไปรักษานะคะตรวจสอบร่างกายตัวเองดูด้วยนะคะ